ไปที่สภ.เมืองนนทบุรีกันเลยค่ะตอนนี้นะคะคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
และคุณสิริวัลรายงานมาว่าเพื่อนของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนไปเจอตำรวจแล้วนะคะ
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณสิริวัลได้เลยค่ะ
คุณเขมสอนค่ะตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวที่ร่วมเกาะติดบรรยากาศ
กันที่สพเมืองนนทบุรีที่รอกันตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบ
นาทีเพื่อที่จะรอการมาให้ปากคำของเพื่อนของคุณโบคุณ
แตงโมนั้นนะคะล่าสุดค่ะเมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกา
เพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะได้เดินทางมาที่สพ
เพื่อที่จะให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะ
บรรยากาศที่หน้าห้องสอบสวนตอนนี้นะคะ
ได้มีการแยก เพื่อนของคุณแตงโมมาสอบสวนแยกกันนะคะ
ก็คือมีการ ให้เพื่อนของคุณแตงโม อีกคนนึงนะคะ
ไปอยู่ในห้องสอบปากคำ
เพื่อที่จะสอบรายละเอียดเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ขณะที่คุณปอตานุพัฒน์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับดิฉันสั้นนะคะ
ก่อนที่จะขึ้นมาพบกับพนักงานสอบสวนนะคะบอกว่า
เสียใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่บอกนะคะว่า
ข่าวที่มีการนำเสนอไปทั้งหมดนั้นนะคะเป็นความจริงทั้งหมดหรือเปล่านะคะ
ว่ามีส่วนไหนเนี่ยที่มีการนำเสนอข่าวไม่ตรงกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ ทางผู้กำกับการสพ.
เมืองนนทบุรีนะคะก็บอกว่าจะมีการสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์
ทั้งหมดนะคะวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีมาให้ปากคำทั้งหมดสามคนนะคะ
คือคุณปอตานุพัฒน์นะคะคุณกระติกคือผู้จัดการของคุณแตงโม
แล้วก็เพื่อนสาวอีกคนนึงค่ะซึ่งบรรยากาศณตอนนี้นะคะ
ก็ยังมีการสอบปากคำกันอยู่ค่ะถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวนะคะ
หรือมีการออกมาเปิดใจของคุณปอตนุพัฒน์ทางไทยรัฐทีวีของเราก็จะ
รายงานความคืบหน้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ

อย่างที่มีการบอกไป

เป็นความจริงไหมคะคุณแตงโมคุณกติกคะ เห็นบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
แล้วไม่อยากให้เป็นข่าวเหรอครับ

มีอะไรอยากชี้แจงไหมครับคุณพี่

สักครู่นี้มีเพื่อนอีกคนนึงที่เข้าไปในห้องสอบสวน
พนักงานสอบสวนที่สพเมืองนทบุรีนะฮะ ใช่ค่ะ